ถ้าใครเห็นกระแสตอนนี้
เนี่ยเด็กๆเขาจะมีของเล่นเรียกว่าสไลม์

คือมันจะต้องเป็นผสมกาว

ใส่แบบพวกครีมอาบน้ำหอม

บอกว่าเป็นภาพของเด็กคนนึง

น้องปูเป้ติดเชื้อในกระแสเลือดขึ้นสมอง

หายใจไม่ออกจากการเล่นสไลม์
สูดดมกลิ่นกาวแล้วก็มือเปื่อย

เศร้าใจแล้วก็สงสารลูกมากๆนะคะ
เรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปกว่า หนึ่งแสนครั้ง

ในการเล่นของเล่นชนิดนี้นะคะ
ด้านรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสซึ่งก็เป็นอาจารย์เคมีและนิติวิทยาศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ บอกว่าสไลม์เนี่ยจริงๆมีอีกชื่อหนึ่งคือว่าน้ำลายเอเลี่ยนเขาก็เรียกกันนะคะ
เป็นของเล่นที่ฮิตกันในหมู่เด็กๆ คล้ายกับดินน้ำมันค่ะ โดยตัวสไลม์เนี่ยสามารถผลิตขึ้นเองได้จากกาวลาเท็กซ์
ร่วมกับการผสมสารเคมีต่างๆ อย่างเช่นผงซักฟอกหรือว่าสารบอแร็กซ์เพื่อทำให้กาวเนี่ยที่เหนียวตอนแรกมีความนุ่มขึ้น
ปั้นได้หลากหลายมากขึ้นเนี่ย มีวิธีทำให้ดูผสม ใส่สีทำเองได้ ใช่ คือเขา สอนกันเยอะมากดิฉันก็เคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่ง
คือแต่นี้มันฮิตมานานแล้วนะ จำได้ว่าที่เล่นกับหลานเนี่ยปีที่แล้วนู่น เลย ใช่ ใช่ค่ะฮิตมาสักพักหนึ่งละ
คือเด็กสมัยนี้เขาก็จะมีหลายอย่างแป้งโดแป้งสลาย
อันนี้ก็ฮิตมากเพราะว่าทำเองได้ราคาไม่แพงมากนะคะ
เขาบอกว่าถ้ามีการสูดดมเข้าไปเป็นประจำเนี่ย

การสูดดมแบบนี้อาจจะทำให้เกิดการระคายเคือง

เนื่องจากจริงแล้วเนี่ยสไลม์เป็นตัวดูดซับฝุ่น
แล้วก็สะสมเชื้อโรคเป็นอย่างดีนะคะ
แรกเริ่มเดิมทีเขาไว้ใช้นี่แหละ เก็บซอก
เขาเรียกว่า ตามซอกคีย์บอร์ด อ๋อ

ใช่เก็บฝุ่นคราบสิ่งสกปรกต่าง
ต่างนะคะแต่ว่าเด็กเด็กเนี่ยเอามาเล่นกันทั้งนี้ค่ะรองศาสตรา
จารย์ดรวีรชัยก็ยังกล่าวว่าถ้าเป็นไปได้ผู้ปกครองควรดูแล
บุตรหลานอย่างใกล้ชิด แล้วก็สไลม์ค่ะควรเล่นเพียง หนึ่งถึง
สอง ครั้ง จากนั้นให้นำไปทิ้ง ที่สำคัญอย่าให้เข้าปากเด็ก
เด็ดขาดหรือห้ามเอาไปสูดดมค่ะ ส่วนกรณีที่แชร์กันว่าเด็ก
มีการติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าน้อง
ปูเป้นะคะมีการระคายเคืองทางเดินหายใจจนเกิดอาการอักเสบ เมื่อสูดดมส
ที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคฝุ่นต่างๆเนี่ยก็จะนำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือดก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ แต่มันเหมือนสารระเหยจริงๆนะ เพราะว่ามันก็คือกาวอะ เหมือนเราดมกาวอะ ถึงแม้ว่าเราจะมีการใส่อะไรให้มันกลิ่นหอม แต่ก็สารเคมีล้วนๆเลย อืม
ใช่ค่ะระมัดระวังด้วย ตกใจเลยอะเออเด็กๆ ดินน้ำรุ่นพี่มิวก็ดินน้ำมันปกติอะค่ะ ตุ๊กตากระดาษ
เหมือนกัน ใส่เสื้อผ้าแต่งตัวตุ๊กตา ง่ายดี บ้านมีเยอะมากปลอด
คุณผู้ชมบอกมาว่าภาพมันซ้อนกันแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องเราแจ้ง
ที่ส่งมาบอกกันหลายครั้งเหมือนกันที่คุณผู้ชมส่ง มาแจ้งข่าวแบบนี้ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ